สวัสดีครับวันนี้วันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์นะครับหลายพื้นที่คงได้ชุ่มฉ่ำกับสายน้ำเต็มที่นะครับแต่ว่าภาคอีสานคงจะชุ่มฉ่ำกันพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้มีหลายพื้นที่เลยทีเดียวต้องเจอกับพายุฤดูร้อนที่เข้ามาสร้างความปั่นป่วนให้กับสภาพอากาศนะครับแน่นอนหลังจากนี้เป็นต้นไปภาคอีสาน
ซึ่งเป็นช่วงที่อากาศค่อนข้างแปรปวนโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือ ดังนั้นต้องระวังกันหน่อย มีจังหวัดไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ต้องระวังเป็นพิเศษใครที่จะเดินทางแล้วก็ผ่านจังหวัดเหล่านี้ ภาคเหนือเกือบทั้งภาคนะครับ
เชียงใหม่แพร่พิจิตรเชียงรายน่านสุโขทัยลำพูนอุตรดิตถ์
กำแพงเพชรลำปางพิสุนุโลกตากแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ
แต่ก็จะไม่หนักเหมือนก่อนหน้านี้นะครับ
เลยหนองบัวลำพูกาลสินอุดรธานีร้อยเอ็ดมหาสารคาม
หนองคายยะโสธรบึงกาลอำนาจเจริญสกลนครอุบลราชธานี
นครพนมศรีสะเกดมุกดาหารสุรินทร์แล้วก็บุรีลำนะครับ
ต่อไปนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับ
นครสวรรค์ชัยนาฏลบบุรีสิงห์บุรีสละบุรีอ่างทอง
พระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานคร
ก็ต้องเตรียมตัวรับมือเช่นเดียวกันนะครับ
ซึ่งเป็นช่วงที่หลายคนมุ่งหน้าเข้าด้วยนะครับ

ภาคตะวันออกนครนายกชนบุรีปราจินบุรีระยองสะแก้ว
จันทบุรี ฉะเชิงเซาและตราดนะครับ

หลายคนขับรถมาเจอฝนฟ้าขนองเจอฟ้าผ่า
ไม่รู้ทำยังไงวิ่งออกจากรถนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะส่งผลต่อชีวิต
ดังนั้นถ้าหากเราอยู่ในรถให้คุณผู้ชมทำแบบนี้นะครับ
ในภาพภาพนี้คลิปนี้จะสังเกตว่าคนที่อยู่ในรถเนี่ยนะครับ
จะปลอดภัยจากกระแสไฟฟ้าที่มีการส่งลงมาจากเครื่องจ่ายไฟฟ้านะครับ
นั่นก็หมายความว่าถ้าหากเราต้องขับรถฝ่า
ในบริเวณที่มีฟ้าร้องฟ้าผ่า
พื้นที่ในรถถือว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ
ดังนั้นต้องควบคุมสติเจอฝนตกหนักจอดข้างทาง

ก็จะถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยรักษาชีวิต

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ